เอามาดูเรื่องของเด็กช่างกันบ้างนะครับก็ยังมีอยู่อย่างต่อเนื่อง

คราวนี้เมื่อวานครับตอนแปดโมงเช้านี่เวลาก่อนเข้าเรียนเลย
ความจริงต้องรีบไปโรงเรียนกันแล้วนะเดี๋ยวจะเข้าเรียนคาบแรกไม่ทัน
พวกนี้นี่ไม่สนอะ ปรากฏว่าไปไล่ทำร้ายกันกลางถนนครับท่านผู้ชมครับ
กลางถนนช่วงเช้าเลยผู้คนสัญจรอย่างหนาแน่นหน้าตลาดหาทัยมิตรถนนหทัยราษฎร์นะครับ
นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ จะเห็นว่าสามคนนี้มามอเตอร์ไซคันเดียว
แล้วก็มีคันหนึ่งขี่มาอย่างนี้คนเดียว ไม่รู้ไปคุยอะไรกันเนี่ยจอดคุยกันด้วยนะ
แต่ไม่ใช่คุยดีแน่แล้วก็ลงมือลงไม้กันเลยนะครับ
โอ้โหแล้วดูรถตราเห็นไหม รถติดรถเยอะคนเยอะแต่เช้า ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นมีมีดกันด้วยนะ
คือความจริงยุคนี้สมัยนี้ไอ้พวกนี้มันก็ต้องรู้กันอยู่แล้วว่ากล้องวงจรปิดของถนนก็มีกล้องหน้ารถหลังรถเขาเยอะแยะไปหมด
จัดการจักรยานยนต์ซะ ใช่ โอ้โห โอ้โหมันเอาทุกอย่างจริงๆวัยรุ่นชายทั้งสามคน
หลังจากนั้นก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับถ้าตามภาพจากกล้องวงจรปิดเท่าที่จับไว้ได้
ก็ไปตามเส้นทางถนนฮาไทยราชฝั่งขาเข้ามีนบุรี ถ้าสังเกตในคลิปจะเห็นว่าขณะนั้น
มีตำรวจจราจรกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ แต่เราก็ยังไม่สามารถ ตัดสินใจอะไรไปได้
ว่าจะเห็นเหตุการณ์หรือว่าไม่ได้เห็นอะไรยังไงเพราะว่าเขาอาจจะมองการจราจรตรงมุมอื่นอะไรอยู่ก็ได้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าตลาดฮาไทยมิตรถนนฮาไทยราชแขวงบางชันเขตคลองสามวานะครับ
ในท้องที่ของสอนอนนิมิตรใหม่ตำรวจไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดแกะรอยเส้นทางที่คาดว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุทำร้ายเขาจะหลบหนีแล้ว
สามารถติดตามจนจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับวัยรุ่นที่ก่อเหตุไปจับได้เมื่อเช้า
ตำรวจชุดสืบสวนไปจับตัวเยาวชนชายสามคนมีอายุสิบเจ็ดปีสองคนอีกคนหนึ่งอายุสิบเก้านะครับ
จับได้ที่หน้าวิทยาลัยเลยฮะวิทยาลัยเทคโนโลยีในพื้นที่แขวงบางชันเขตมีนบุรี
พร้อมกับหลักฐานเป็นมีดหัวตัดความยาวยี่สิบสี่นิ้วหนึ่งเล่ม โอ้โหเนี่ยมันพกมีดยาวยี่สิบสี่นิ้ว
ยึดไว้ได้หมดนะครับ สอนอนิมิตรใหม่นำตัวมาสอบปากคำทั้งสามคนสารภาพว่า
ขี่จักรยานยนต์ไปถึงป้ายรถเมย์หน้าตลาดฮาไทยมิตรเช้าเมื่อวานนี้ประมาณแปดโมงเช้า
ไปเจอกับกลุ่มคู่อริที่ไปทำร้ายเขาเนี่ยมีคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์มาจอดดักหน้า
แล้วก็มีปากเสียงทะเลาะวิวาดกันทำให้เยาวชนชายวัยสิบเก้าปีที่นั่งซ้อนท้ายหลังสุด
ควักมีดไปแทง คู่อริที่เป็นเยาวชนชายอายุสิบแปดปีแทงไปสี่แผล ตอนนี้เขาสาหัสอยู่นะ โอ้โห
แล้วก็พากันขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปส่วนคนถูกแทงเนี่ยวิ่งหนีไปแต่ก็นั่นแหละฮะสาหัสครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีตรวจสอบเพิ่มเติมไปนะครับไปจุดเกิดเหตุเหตุการณ์ขณะเกิดขึ้นเนี่ย
เป็นช่วงรถติดเวลาเร่งด่วนทำให้ผู้คนเนี่ยอาจจะไม่ทันสังเกตว่า ตรงเนี้ย
มีการถึงขั้นแทงกันเกิดขึ้นเพราะว่าอาจจะดูเรื่องรถเรื่องการขยกขยับอะไร
ไม่ได้สนใจว่าไอ้พวกนี้มันทำอะไรกัน
ผู้บาดเจ็บเป็นเยาวชนชายอายุสิบแปดปีเป็นนักเรียนชั้นปวชปีสามนะครับ
มีบาดแผลถูกแทงสี่แผลตอนนี้อาการสาหัสยังอยู่ที่โรงพยาบาลนวมินหนึ่ง
แม่ของผู้เจ็บให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
ลูกชายถูกแทงเข้าที่แขนสองแผลที่ท้องอีกสองแผล
ตอนนี้ยังพูดอะไรไม่ได้ยังไม่รู้สึกตัว
หลังเกิดเหตุ แม่บอกว่าไม่เข้าใจว่าทำไมตำรวจที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ
ไม่เร่งสกัดจับคนร้าย หลังจากจับตัวกลุ่มวัยรุ่นได้
แม่ยังไม่ได้รับแจ้งจากตำรวจเลยว่าไปจับได้ที่ไหน
รู้อีกทีก็ตอนที่จะโทรศัพท์ไปแจ้งเบาะแสว่ามีคนเห็นคนร้ายขี่จักรยานยนต์
คันที่ใช้เนี่ยอยู่แถวนี้แถวนี้แต่ตำรวจบอกว่าจับได้แล้ว
ส่วนตัวยืนยันว่าลูกชายไม่ได้ขี่จักรยานยนต์ไปดักหน้า
ตามที่กลุ่มวัยรุ่นสามคนกล่าวอ้างว่าไปดักหน้าแล้วไปหาเรื่องเขา
เนื่องจากกลุ่มรุ่นน้องที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่า
รุ่นน้องกับลูกชายรวมสี่คนขี่จักรยานยนต์ไปพร้อมกันสามคัน
ก่อนที่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้จะขี่จักรยานยนต์เข้ามาประกบรถของรุ่นน้อง
พอลูกชายเห็นก็เลยวนรถกลับเพื่อจะไปปกป้องรุ่นน้องของเขา
แล้วรุ่นน้องยังบอกว่าไม่เคยรู้จักกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ด้วย

มองว่าเรื่องนี้อยากให้ตำรวจดำเนินคดีในข้อหาพยายามฆ่าไปเลย
เพราะว่าลูกชายเจ็บหนักไม่ใช่แค่คดีทำร้ายร่างกาย
หรือทะเลาะวิวาทธรรมดา คือรุ่นน้องบอกว่าเขามาถามผมว่าผมเรียนโรงเรียนอะไรแต่ผมไม่ได้ตอบและพี่เฟิร์สก็มาแล้วเขา พี่เฟิร์สก็ลงมาถามว่ามึงอย่ามายุ่งกับรุ่นน้องกู แล้วคนที่แทงก็เลยพูดว่าแล้วมึงจะทำไมแล้วก็ไอ้นี่พี่เฟิร์สเลยแทงพี่เฟิร์ส ถ้าเขาอ้างว่าพี่เฟิร์สจอดรถขวาง แล้ว คนไทยด้วยกันพูดพูดกันว่า
คุณครับช่วยขยับรถให้ผมหน่อยได้ไหม
แค่นั้นแต่ทำไมต้องแทงถึงสี่แผลปุ๊กไม่เข้าใจ
คือพอเขาโดนแทงแล้วเขาทิ้งรถเขาบอกเขาก็จับไส้เขา
พอไส้มันไหลออกมาข้างซ้ายเขาก็ไปโรงพยาบาล
แค่นั้นน่ะรุ่นน้องบอกพี่เฟิร์สบอกแค่นี้ว่าถามตำรวจที่ป้อมนะคะ
ในเมื่อคุณอยู่ตรงนั้นที่เกิดเหตุน่ะ ทำไมคุณไม่วอเรียก
ไม่วอว่าสกัดจับรถทีคุณอยู่ป้อมคุณรู้เลยคุณเห็นเลย
เพราะว่าที่มันเกิดเหตุมันอยู่ตรงป้อม
แต่คุณเดินมาเพื่อจะเก็บมาจะมายึดรถหรือจะมาอะไรเราไม่รู้มาได้
แต่แค่วอลไปสกัดจับข้างหน้าทำไมคุณไม่ทำให้
เอาค่ะเพราะปุ๊กถือว่าพยายามฆ่าถ้าร่วมกันทำร้ายคงไม่สี่รูขนาดนี้และคงไม่ไส้ไหลขนาดนี้
คือแม่บอกว่าเพื่อนของลูกชายเนี่ยบอกว่าไม่ได้ขี่รถไปดักหน้าแล้วไปหาเรื่อง
แต่วนรถกลับไปเพื่อจะไปช่วยรุ่นน้องที่ถูกหาเรื่องก่อน
ทีนี้ทางครอบครัวของคนเจ็บบอกว่าคือตั้งแต่รู้ว่าลูกชายบอกว่าจะเรียนช่างเนี่ยนะโอ้โห
ที่บ้านเครียดเลยเป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัย

พอบอกอาจจะเรียนช่างนะโอ้โห แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เห็นว่าเออลูกชายก็ดูแลตัวเองได้ตลอดไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบที่เป็นข่าวก็มา
ทีนี้ค่ะ เยาวชนที่ซ้อนสามกันมาแล้วที่นั่งเป็นคนที่สามท้ายสุดแล้วเป็นคนมีมีดอะค่ะ
แล้วที่เอามาแทงจนเขาบาดเจ็บสาหัสไส้ไหลเนี่ยนะ
จากการตรวจสอบประวัติเคยต้องคดีเกี่ยวกับทรัพย์และคดียาเสพติดมาก่อนด้วยนะคะ
ทางตำรวจสนนิมิตรใหม่ก็เลยแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัส
แล้วก็จะมีการพิจารณาข้อหาเพิ่มเติมว่าจะถึงขั้นพยายามฆ่าหรือเปล่า
ก็ส่งตัวทั้งสามคนนี้ไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
มันก็จะมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่ชอบทำตัวแบบนี้นะครับแล้วพอเป็นข่าวขึ้นมามีเรื่องมีราวกันขึ้นมา
นักศึกษาที่เรียนช่างต่างเนี่ยเขาก็ซวยไปด้วย
ก็เห็นใจนะบางทีเรียนสายอาชีวะเรียนสายช่างมันก็เป็นที่ต้องการในตลาดนะ
แล้วก็เรียนเฉพาะทางไงเป็นแบบวิชาชีพอะไรอย่างนี้
แต่เดี๋ยวนี้พอลูกบอกอยากจะไปเรียนทางสายแบบนี้อาชีวะเรียนช่างเรียนเทคนิคพ่อแม่แบบโอ้โห ใช่ไหม กลัวเลยอะ